นี้ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะเป็นการเตือนภัยนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นพฤติกรรมของคนร้ายชัดเลย
เป็นผู้ชายมาเดี่ยวนะคะเดินวนไปเวียนมา
เข้าไปในหอพักไปงัดประตูห้องพักแล้วก็ถีบประตูเข้าไปแล้วไปฉกทอง
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้เนี่ย
แต่งตัวมิดชิดถือกระเป๋าอยู่ด้วยเขาก็เดินวนเวียนวนเวียนอยู่สักพักหนึ่งอะค่ะ
คือใช้เวลาก่อเหตุแค่ประมาณห้านาทีนะคะใช้เวลาไม่นานใช่
ไปเดินวนไปเวียนมาแล้วก็เลือกดูว่าจะไปก่อเหตุที่ห้องไหน
นี่สะพายเป้มาสองใบเลยใช่ ค่ะสะพายกระเป๋ามาไม่แน่ใจว่าเตรียมมาใส่ของที่จะขโมยหรือเปล่า
ถือกระเป๋ามาเรียบร้อยเลยเนี่ยนั่งยองแล้วก็จะงัดประตูค่ะ
พองัดประตูสักแป๊บหนึ่งก็ถีบเลย ถีบประตูเลยสิ่งที่เขาขโมยไปได้เนี่ย ครับ
คือทองนะคะเป็นสร้อยทองนะคะ แล้วสักพักนึงเนี่ย
เขาก็จะอาถีบกำลังถีบแล้ว ใช่ ตอนที่มาถึงใช่ไหม แล้วดูว่าไม่มีใครอยู่แน่เอาห้องนี้ละกัน ถีบเลย โอ้โหอะไรเนี่ย เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชั้นสองนะคะ
หอพักอยู่ในซอยนครขื่นขันหกแยกย่อยซอยอาบูอำเภอพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการ ได้สร้อยคอทองคำของผู้เสียหายไป
แต่จังหวะที่หนีเนี่ยตอนแรกออกไปแล้วรอบนึงครับ
ย้อนกลับมาเพราะตัวเองลืมกระเป๋ามาหยิบกระเป๋าแล้วไปอีกรอบ
นี่นะคะทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปค่ะซอยที่มันเกิดเหตุซอยมันจะแคบหน่อย
ก็มีแค่คนกับรถจักรยานยนต์ผ่านเข้าออกได้ห้องที่เกิดเหตุก็จะมีร่องรอยการโดนงัด
บานประตูก็มีรอยโดนถีบนะคะเจ้าของหอพักค่ะ
แล้วก็เป็นน้าของผู้เสียหายด้วยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
กลางวันแสกประมาณสักสิบโมงได้อะค่ะคือหลานชายที่อยู่ในห้องนี้เขาไปทำงานที่ห้าง
พอหลานชายรู้ว่าห้องโดนงัดรีบกลับมาดูสร้อยคอทองคำหายไป
ก็เลยขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็เลยได้ภาพเมื่อสักครู่นี้มานะคะ
ผู้ชายที่มาก่อเหตุดูตัวสูงเหมือนกันเนาะ

ก็ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ฉกทองเขาไปค่ะ

คุ้นนะไม่น่าจะใช่คนแถวนี้

เดินปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็นั่งงัด

ห้องเขาตึกเขาทำงานกันหมดเนอะ

เขาบอกสามบาทสามบาทกว่า
รวมแล้วนะเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างแต่เขาบอกประมาณสามบาท
เหมือนกับว่าเขาเลือกก่อเหตุช่วงเวลากลางวัน

ในห้องไม่มีคนอยู่ก็เลยเนี่ยก่อเหตุสิบโมงเลย

นายวสันดำงามอายุยี่สิบแปดเป็นผู้เสียหายค่ะ
บอกคนร้ายเนี่ยขโมยสร้อยทองน้ำหนักห้าสิบสตางค์หนึ่งเส้น
มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
คือทองเนี่ยใส่อยู่ในถุงนะคะแล้วก็อยู่ในลิ้นชักที่หัวเตียง
เอาทองไปทิ้งถุงเอาไว้ให้ดูต่างหน้า
เอาเงินในกระปุกออมสินไปด้วยเนี่ยทิ้งถุงเอาไว้ให้
กระปุกออมสินเนี่ยใส่เหรียญเหรียญสิบบาทอะไรแบบนี้ค่ะ

ตัวผู้เสียหายบอกว่าโหผมเนี่ยนะทำงานรายได้วันหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยบาท
เขาก็ยกตัวอย่างให้ฟังบอกผมเนี่ยอะได้วันละสี่ร้อยห้าสิบครับ
ผมกินแค่ห้าสิบบาทนะอีกสี่ร้อยบาทผมเก็บเก็บเก็บเก็บสะสมเป็นปีกว่าจะได้ทองเส้นนี้มา

จริงแล้วคนร้ายดูสิคะมาก่อเหตุมาฉกทองของเขาไป
ก็คือทำงานรายวันได้วันละสี่ร้อยห้าสิบผมฝากวันละสี่ร้อยกินวันละห้าสิบก็
ผมซื้อจากครึ่งสลึงเพิ่มมาเรื่อยจนเป็นห้าสิบตังค์ครับ
ก็เกือบปีอะครับก็คือรู้ว่าเดือดร้อนแต่ก็ไม่น่าทำแบบนี้หรอกนะ
ทางออกมีเลือกเยอะ พรุ่งนี้คิดสั้น

ก็ถามว่าอยากได้ไหมคืออยากได้คืนแต่คงไม่เหลือแล้วแหละครับ
ทำใจแล้ว ต้องทำใจอย่างเดียวครับ
น่าเห็นใจผู้เสียหาย มากๆเลยนะคะนี่นี่นี่หน้าผู้ก่อเหตุเห็นชัดนะคะ อืม
หน้ากากอนามัยแต่ก็เห็นอะ
คือถ้าคนรู้จักคนรู้จักนี่อ๋อ
ใช่เนี่ยมันเห็นเนี่ยขอบคุณทีมข่าวที่ซูมหน้าให้ใกล้ชัดแบบนี้

อายว่าแบบโอ้โหดูสิพี่เจ้าของห้องเนี่ยเขาทำงานเขาตั้งใจทำงานเก็บเงินนะ
เก็บเงินเป็นปีแล้วเราวันละห้าสิบ

เราไปขโมยของเขาเนี่ยไปงัดห้องเขาเนี่ยไปพังห้องเขาเนี่ย
วจสพพระประแดงเขาก็ไปตรวจสอบนะคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเก็บหลักฐานนะนะ

แล้วก็ไปดูตรวจหาลายนิ้วมือ

เดี๋ยวก็เจอตัวไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนีค่ะ

แต่ครึ่งหน้าบนนี้ชัดอยู่แล้ว รูปร่างก็ชัด มันชัดมากมันชัด
แบกกระเป๋ามาสองใบไม่รู้ตะเวนลักทรัพย์หรือเปล่า นะ นะคะ